พรุ่งนี้สารธรรมนูลท่านนัดประชุมกันพอดี
เรื่องวาระดำรงตำแหน่งนายกแปดปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ส่วนตัวคิดว่าบิ๊กตู่เป็นนายกครบแปดปีหรือยัง

แต่เท่าที่ได้อ่านได้ติดตามข่าวสารเนี่ยก็น่าจะครบแล้วมั้ง

ก็ ออกตัวก่อนนะว่าไม่ใช่นักกฎหมาย
แต่ว่า ถ้าถ้าถ้าอ่านจากการ การการนำเสนอเนี่ยน่าจะครบนะ แปดปีแล้วนะคะ ในมุมอะไร
ซึ่ง ลุงตู่ไปก็ลุงป้อมมา
ก็ต้องไปรักษาการ แล้วก็ต้องมีการสัญหากระบวนการสัญหานายกใหม่ใช่ไหม

ซึ่งชื่อของคุณหญิงสุดารัฐก็ยังเป็นคันดิเดตนายกอยู่ที่พักเพื่อไทย
ใช่แต่พี่ไม่เชื่อว่าจะสรรหานายกได้

พี่ไม่เชื่อพี่คิดว่าเขามีอย่างที่บอกไงทำไมถึงต้องแก้รัฐธรรมนูญ
ไปแก้แค่แบบระบบเลือกตั้งหน่อมแน้มมากเพื่อให้บางพักได้ประโยชน์เท่านั้นเอง

แต่วันนี้คุณยังมีสวสองร้อยห้าสิบคนอยู่

สารท่านวินิจฉัยว่า ครบละแปดปีแล้ว ท่านให้ ท่านไปอ่า
เท่ากับว่าจะต้องมีการสัญหานายกใหม่

แคนดิเดตนายกที่มีอยู่ในบัญ

คนนอก ซึ่งก็เลือกไม่ได้อีก

ก็ลุงป้อมรักษาการ
วาระสภาก็จะหมดมีนาคมปีหน้า ใช่

อันนี้เป็นการมุมมองของพี่
ต่อการเมืองจากประสบการณ์นะ

พักที่มีลุงตู่ร่วมได้ไหม

พี่ไม่พี่ไม่เป็นศัตรูกับใครนะนะคะ

จะมาร่วมกันได้ต้องอยู่บน
สิ่งที่เรากำลังจะร่วมรัฐบาลเพื่ออะไร

แต่ถ้ามาร่วมกันเพื่อที่จะ เอาประโยชน์ตัวเองเนี่ย
กับไม่ต้องบอกชื่อนะกับใครเราก็ไม่ร่วม
แต่ถ้าร่วมบนผลประโยชน์ของประชาชน หนึ่ง สอง สาม
เช่นต้องแก้รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนอย่างเงี้ยโอเค เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่าย